แต่เหตุการณ์นี้มันต่างจากเหตุการณ์ครั้งก่อน

แต่เขาถูกไฟช็อตเนี่ยหมดสติไปแล้วนะ

แล้วเขาก็ยังคงมีสติอยู่ตรงด้านบน

เพื่อนที่ไปทำงานด้วยกันต้องปีนขึ้นไปช่วยกันลงมานะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดแถวโรงแรมทองทาริน
ในตัวเมืองของจังหวัดสุรินเนี่ยแหละครับนะฮะก็ภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะเนี่ยครับ
ปีนขึ้นไปช่วยเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะทำงานอยู่ที่บริเวณ
สี่แยกสุริการเขตเทศบาลเมืองสุรินครับนะฮะเนื่องจากว่ามีหนึ่งคนเนี่ยเสื้อสีส้มๆเนี่ยฮะถูกไฟช็อตบาดเจ็บ
ห้อยอยู่ด้านบนสูงจากพื้นหกเมตร
ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้
เนื่องจากว่ามีสายเซฟตี้ดึงร่างเอาไว้
ก็ต้องปีนขึ้นไปช่วยกันลำเลียงคนเจ็บลงมาจากเสาไฟฟ้าแรงสูง
พอขึ้นไปเนี่ยหน้าอกลำตัวถูกไฟไหม้ผิวหนังถลอกบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะแต่ว่าเขายังคงพูดจาได้นะครับ
แต่ช่วยตัวเองไม่ได้เพราะว่าบาดเจ็บสาหัสไปแล้ว
เมืองต้นคนเจ็บชื่อว่านายสุธินสุนทรามรักครับ
ตอนที่ขึ้นไปเขาทำหน้าที่ปฏิบัติการที่จะเปลี่ยน
แล้วก็ติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงขนาดถึง สองหมื่นสองพัน กิโลโวลต์ทีเดียว
โอ้มันแรงสูงมากนะ
เพื่อแก้ปัญหาไฟฟ้าตกไฟฟ้าไม่พอในชุมชนสุบริการ
แต่เมื่อนำอุปกรณ์ต่างไปเชื่อมต่อเข้าใกล้กับสายไฟแรงสูง
มันเกิดอาการถ้าทางด้านของเทคนิคเขาเรียกว่าอาการเบิร์น
หรือว่าเขาเรียกว่าการอาร์คของอุปกรณ์รุนแรง
คือไฟมันทำปฏิกิริยากันนะคุณผู้ชมนะฮะ
ทำให้เกิดประกายไฟแล้วก็มาถึงตัวของเจ้าที่คนนี้
คือนายสุธินนี่แหละครับนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาไปถึงมือหมอแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานล่าสุดเช็คไปก็อาการปลอดภัยแล้ว
ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์คือนายเจริญชัย
บอกว่าเขาขับรถผ่านมาพอดีสักพักหนึ่งมีเสียงดังปุ๊บขึ้นมา
เหมือนเสียงระเบิดอะไรต่างแล้วก็มีสายไฟเนี่ยร่วงลงมา
แล้วก็พอแง่นหน้าขึ้นไปเห็นเจ้าหน้าที่ถูกไฟช็อต

แล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งคือไฟไม่ได้ไหม้

เหมือนข่าวครั้งก่อนที่เราเคยได้เห็นกันนะฮะ
ฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์หน่อยนะฮะ
เห็นเห็นประกายไฟไหมพี่ เห็นประกายไฟตุ้มเสียงดังมากครับ ครับ เสียงดันสนั่นเลย ครับครับ ครับ
แล้วแล้วจังหวะแกตอนระเบิดตอนช็อตเป็นเป็นยังไงบ้างตัวผู้บาดเจ็บอะ
ตัวแกก็ดีดตัวออกมาแล้วก็ มีเข็มขัดรัดอยู่แกก็ห้อยตัว
แล้วก็ดูดูเขาเคลื่อนไหวอยู่ครับ
มีสติอยู่ มีสติอยู่ ครับครับ แต่ดีดีนะที่มีเข็มขัด ทำงานแบบนี้ก็ต้อง